ใครไม่ชอบกล้วยทอดเพราะมีน้ำมันอยากจะกินกล้วยปิ้งขอให้ยกมือขึ้น
เพราะผมจะพาไปกินกล้วยปิ้งป้านีน้ำน้ำราดเลยอ่ะโอ้ชอบมากเลยนี่ฮะคือบางคนก็ชอบกล้วยทอดแหละแต่พอบอกว่าฉันไม่ชอบของทอด
มากินกล้วยปิ้งกล้วยปิ้งป้านีที่อ่างทองครับป้าสุนีนี่แหละริมถนนแสวงหาศรีบัวทองตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ
นางสุนีปานุ้ยท่านอายุห้าสิบเก้าปีแล้วกำลังบรรจงปิ้งกล้วยทำกล้วยอยู่นี่แหละฮะนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าปลูกเองด้วยนะครับปิ้งบนเตาถ่านนะครับมาให้ร้อนระอุระอุดีก่อนนะครับแล้วก็กลิ่นจะหอม
หอมเสร็จปั๊บก็หนีบให้แบนนะครับตัดให้พอดีคำแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดเสิร์ฟลูกค้าไป ป้าสุนีเล่าบอกว่ากล้วยน้ำว้าต้องคัดกล้วยห่ามนะอย่าเอากล้วยสุกมาไม่ได้นะนะฮะมันจะเละกล้วยห่ามกำลังดีนะครับปอกเปลือกแล้วก็ปิ้งด้วยเตาถ่านไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะพอเนื้อกล้วยมันหนึบมันหนึบมันหนึบแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดของป้าป้าเขาใช้เกลือใช้กระ
ทิใช้น้ำตาลใช้เนยใช้นมสดนะครับในการทำน้ำจิ้มขายไม่แพงสามลูกยี่สิบโอ้อิ่มแล้วล่ะสามลูกเนี่ยนะฮะ จะกินที่ร้านหรือจะสั่งกลับบ้านราคาเดียวกันนะครับร้านของคุณป้าเปิดขายทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะฮะโอ้โหกล้วยปิ้งนะฮะหลายคนชอบทีเดียว เอาสักจานไหมปุ้ยพี่ซื้อได้สามลูก เอ อ ชอบ ชอบ คือทีเด็ดนี้ต้องน้ำจิ้มนะ
น้ำราดคือคืออ่านข่าวกล้วยปิ้งมาหลายครั้งจำได้ว่าปุ้ยเขาจะชอบไอ้พวกน้ำราดกล้วยปิ้ง